ชัดข่าวเที่ยงในวันนี้นะคะมาเริ่มกันที่เรื่องของเหตุการณ์ความไม่สงบที่จังหวัดสงขลา นะคะครับ
นะเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตด้วยนะคะสองคนหนึ่งคนเป็นตำรวจ อีกหนึ่งคนนะคะเป็นเด็กชายอายุสี่ขวบเท่านั้นค่ะ ครับ ครับล่าสุดนะครับตำรวจ
ก็มีการเร่งแกะรอยคนร้ายที่ก่อเหตุรถจักรยานยนต์บอมในพื้นที่
ซึ่งกล้องวงจรปิดก็สามารถเก็บภาพพฤติกรรมของคนร้ายเอาไว้ได้ครับ
กล้องวงจรปิดบริเวณสถานีรถไฟจนะจังหวัดสงขราบันทึกภาพ
ขณะคนร้ายสวมเสื้อผ้าสีดำแต่งกายคล้ายกับผู้หญิงนะครับ
หมวกกันน็อกอำพรางใบหน้ามิดชิด
ที่ประกอบระเบิดเอาไว้เข้าไปจอดที่ข้างทาง
ซึ่งอยู่ข้างกับรถกระบะของตำรวจภูทรจนะ
ก่อนจะเดินไปขึ้นรถจักรยานยนต์ของคนร้ายอีกหนึ่งคน
ขี่เข้าไปพร้อมกันแล้วก็จอดรออยู่อีกด้านหนึ่งออกไปครับ
เมื่อตำรวจสองนายเดินกลับมาที่รถ
กำลังเปิดประตูรถกระบะฝั่งข้างกับรถจักรยานยนต์
ที่คนร้ายนั้นกดชนวนระเบิดขึ้นนะครับ
ทำให้ร้อยตำรวจเอกยอดชายนั้นถูกแรงระเบิดเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุครับ
จากนี้ก็ยังมีเด็กชายอายุเพียงสี่ขวบเสียชีวิตอีกหนึ่งคน
แล้วก็มีผู้บาดเจ็บรวมทั้งหมดเนี่ยสิบห้าคนนะครับ
จากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดตำรวจก็เชื่อว่าคนร้ายตั้งใจที่จะแต่งกายเป็นชุดผู้หญิง
เพื่ออำพรางเพราะว่าจากรูปร่างและการเดินเหมือนผู้ชายมากกว่านะครับ
จนถึงขนาดนี้ตำรวจก็ยังคงเร่งแกะมรอยหาบ่อแสของคนร้าย
ซึ่งคาดว่าวางแผนมาเป็นอย่างดีโดยกำหนดเป้าหมายชัดเจนในการสังหาร

หลังจากก่อนหน้านี้มีการจับคนร้ายบางส่วนที่ก่อเหตุวางระเบิดที่เทพา
แล้วก็กราดยิงชาวบ้านสบาย้อย แต่ก็ยังไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นคนร้ายกลุ่มไหนนะครับ